ทีมข่าวของเราไปเห็นผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ขอความช่วยเหลือเอาไว้
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าอ่อนจันทิพย์โชธ
โพสต์เอาไว้ว่าช่วยเป็นสะพานบุญให้น้องหน่อยนะคะ
น้องป่วยเป็นมะเร็งติดเตียงอยู่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดสามปีกว่าแล้ว
ใครอยากช่วยเหลือน้องบริจาคได้ที่บัญชีน้องเลยนะคะ
เด็กหญิงนิชนันชัยรถหมายเลขบัญชี ศูนย์ ส
ธนาคารธกสสาขาโพชัย
เราเห็นโพสต์นี้เราก็ไปตามเรื่องให้นะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะ
ไปเจอนางสาวอ่อนจันทิพย์โชธอายุสี่สิบห้าปีเป็นคุณยายของน้องอะนะคะ
เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวคลอดลูกสาวออกมา
แล้วก็มีความผิดปกติของร่างกายก็คือไปพบชิ้นเนื้อมะเร็งใกล้หัวใจ
ไม่สามารถผ่าชิ้นเนื้อนี้ออกได้

แต่ว่าลูกสาวกับอดีตลูกเขยก็มาช่วยเหลือบ้างแต่ช่วยเหลือเป็นเงินหลักร้อยอะค่ะ
ไม่พอที่จะดูแลหลานนะคะ
น้องอยู่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดสามปีกว่าแล้วตอนนี้น้องอายุแปดขวบค่ะ
ครับ เธอบอกว่าสามีของเธอเนี่ยขับแท็กซี่อยู่กรุงเทพนะฮะ ค่ะ
ก็พยายามหาเงินมาซื้อของใช้สำหรับผู้ป่วยติดเตียงที่จำเป็น

ค่ะ กระดาษทิชชู่ทิชชู่เปียกผ้าอ้อมสำเร็จรูป
น้องก็ไม่สามารถหายใจด้วยตัวเองได้
นี่ฮะสภาพอาการป่วยของน้องต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ
มีลักษณะน้ำลายไหลตลอดเวลาต้องใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยรองเอาไว้เพื่อซับ
ซับน้ำลายซับเสมหะคือมันต้องใช้เยอะมากแต่ละวัน
มาช่วยครอบครัวอยู่กรุงเทพก็ไม่ค่อยมีผู้โดยสาร
ต้องขายนาเอาโฉนดบ้านไปจำนองเอาเงินมาซื้อของใช้นะครับ
ตอนนี้เงินเริ่มหมดแล้วต้องขอรับบริจาคเงินจริงนะฮะ

ขายหมดแล้วคือก็ที่เหลืออยู่นี่ก็คือจำจำเขา ไม่รู้ว่าน้องเขาจะอยู่กับเราได้กี่ปี
แต่ว่าน้องเขาอยู่ได้มานี่สามปีแล้วค่ะค่ะพ่อกับแม่เขาจะพ่อ
ไปเพราะว่าเขาต้องทำงานเหมือนกันเพราะ
เขาไม่สามารถทำงานส่งเงินมาช่วยเราได้ ก็บางครั้งก็ช่วยค่าแพมเพิร์สเองนิดหน่อยค่ะ
ที่ท่านผู้ชมเห็นภาพน้องที่เตียงที่โรงพยาบาลเมื่อสักครู่
เนี่ยเหมือนกับน้องกำลังวาดภาพอยู่นะฮะคือ ทางคุณยายของน้องเนี่ยบอกว่า
หลานสาวก็พยายามจะช่วยครอบครัวนะ วาดภาพวาดรูป
บางครั้งก็มีนี่แหละฮะพี่คุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่มาช่วยซื้อ
ก็พอเป็นค่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปอะไรประมาณอย่างนี้
นี่ฮะเผื่อใครมีกำลังพอช่วยเหลือกันนะครับสำหรับน้อง